มาดูเรื่องนี้หน่อยฮะเนื่องในวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็พูดถึงเรื่องของการจัดหาสลากการได้โคต้า

เพราะว่ามันมีมิจฉาชีพที่จะหลอกลวง
ว่าสามารถจัดหาโคต้าหรือจัดหาสลากเพื่อเอาไปจำหน่ายได้
เหมือนสองยี่ปั๊วรายนี้นะครับตำรวจกองปราบบุกเข้าไปจับกลุ่มเลยนะ
เพราะสองยี่ปั๊วออกอุบายหลอกชาวบ้าน
เอามาระดมทุนกันเถอะระดมเงินกันเถอะเอามาเข้ากองตรงนี้
เพราะว่าเขาสามารถจัดหาสลากจัดหาโคต้าได้
แล้วพอได้สลากมาจากกองสลากแล้วเดี๋ยวเอาไปขายกัน
พอขายเสร็จเราก็แบ่งเงินแบ่งทองกัน

ปรากฏว่าชาวบ้านถูกหลอกนะคุณ
มูลค่าความเสียหาย สี่ร้อย ล้านบาท

แต่ว่ามันมีหลายคนที่ถูกหลอกนะฮะแต่บอกว่าในช่วงปีสองปีแรกเนี่ย
ก็ได้เงินมานะแต่พอหลังเนี่ยเอ้าเงินไม่ได้นะครับ
โดยนายทศพรจิตแม้นอายุ ยี่สิบแปด ปี
แล้วก็นายยุทธนาทองคำอายุ ยี่สิบสาม ปี
ถูกตำรวจกองปราบจับกลุ่มในข้อหาช่อกงประชาชน

ด้วยการหลอกลงทุนขายสลากินแบ่งรัฐบาล
เชิดเงินไปกว่า สี่ร้อย ล้านบาทนะคุณ
ทั้งสองคนถูกจับตัวได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่งในอำเภอโคกสำโรง

จากการที่เจ้าหน้าที่ตรวจค้นก็พบทรัพย์สินในตัว
เป็นเงินสดจำนวนเจ็ดแสนกว่าบาท
สร้อยคอทองคำแหวนทองคำโทรศัพท์มือถือ
เจ้าหน้าที่ก็ยึดไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ก็เหตุการณ์นี้มันสืบเนื่องมาจากอะไรรู้ไหมคุณ
เนื่องมาจากทั้งสองผู้ต้องหากับพวก

มีพักพวกด้วยถูกจับกลุ่มก่อนหน้านี้พักพวกถูกจับกลุ่มก่อนหน้านี้
เพราะว่าใช้วิธีใช้กลอุบายแบบนี้คุณ
ตีสนิทแล้วก็ชักชวนให้ชาวบ้านในพื้นที่
จังหวัดสุรินทร์ร่วมทุนครับ
ด้วยการให้นำเงินเอามาเอามากองเป็นทุนไว้ตรงนี้
แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
หรือว่าสามารถจัดหาสลากมาได้
หรือว่ามีโคต้าในการที่จะจัดหาสลาก

ก็จะแบ่งเงินให้กับผู้ร่วมลงทุน

จึงร่วมลงทุนกับผู้ต้องหามานานกว่าสองปี
แล้วก็ตอนแรกเห็นว่าได้รายได้จริง
แค่เอาเงินไปกองไว้เดี๋ยวพวกนี้มันก็ไปจัดหาสลาก
เอาไปขายแล้วก็เอาเงินมาแบ่งกัน
ชาวบ้านบอกตอนแรกได้เงินนะครับ
แล้วก็ตัดสินใจลงทุนต่อ

แล้วก็ยังสามารถที่จะมีการจัดหาสลากินแบ่งรัฐบาล
มาขายให้อีกได้เรื่อยนะคุณนะ
ก็เลยไม่เอกใจอะไรลงทุนกันต่อเนื่องนะครับ
ก็มีการเอาลอตเตอรี่สลากินแบ่งรัฐบาล
ไปขายให้กับกลุ่มเครือญาติในราคาต้นทุนฉบับละแปดสิบบาท
หรือกล่องละห้าร้อยใบราคากล่องละ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาท
ชาวบ้านบอกว่าช่วง สี่ถึงห้า งวดแรกเนี่ยแหม
ก็เห็นว่าดีเป็นธุรกิจที่ดี
แค่เอาเงินไปร่วมลงทุนแล้วก็ได้รับผลตอบแทน
แรกได้ ได้รับประโยชน์ตอนแรกได้
แต่ต่อมาครับงวดวันที่สิบหกตุลาคม
กลางเดือนที่แล้วกับงวดต้นเดือนนี้คือหนึ่งพฤศจิกายน
ปรากฏว่าเอ้า ไอ้สองผู้ต้องหาเนี่ยไม่สามารถจัดหาลอตเตอรี่มาให้ได้
นั่นไง ทั้งทั้งที่รับเงินจากชาวบ้านไปแล้ว
ลายออกแล้วไง ระดมทุนไปเรียบร้อยแล้ว
และสองคนนี้ก็หลบหนีไป
ทีนี้ครับชาวบ้านก็ต้องแห่ไปแจ้งความ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพรัฐนบุรี
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สืบทราบว่านายทศพรเป็นหัวหน้าแก๊ง
และนายยุทธนาซึ่งอยู่ในแก๊ง
หลบหนีไปกบดานที่จังหวัดลบบุรี
ก็เลยนำกำลังเข้าจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสาภาพ
บอกว่าก็ชักชวนชาวบ้านมาลงทุนจริง
แต่จำนวนเงินความเสียหายไม่ถึงสี่ร้อยล้านบาท
ตามที่ชาวบ้านตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจกองปราบ
ก็ต้องควบคุมตัวทั้งสองคนมาที่กองบังคับการปราบปราม
แล้วก็จะนำส่งสพรัฐนบุรี
เพื่อสอบปากคำแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

กองบังคับการปราบปรามจะแถลงข่าวการจับกลุ่ม
ว่าสรุปในแก๊งมีกี่คนวิธีการมันหลอกกันยังไง
ชาวบ้านจะได้ระมัดระวังกันไว้
นะครับเรื่องของการจัดหาโคต้าหรือว่าจัดหาสลากินแบ่งรัฐบาลมาขายเนี่ย
ต้องตรวจสอบให้ดีๆกองสลากเขาก็เน้นย้ำเรื่องนี้เหมือนกันคุณต้องตรวจสอบจากทางเว็บไซต์หรือทางสำนักงานสลากโดยตรงนะฮะผม ให้หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า เก้า เก้า เก้า โทรไปถามก็ได้เพราะว่าบางทีมี ใช่ ค่ะ
ชีพมาหลอกเราว่าสามารถจัดหาโคต้าให้ได้
ค่ะ อ่า ก็พยายามหาช่องทางแหละค่ะ
สำหรับมิจฉาชีพเนาะนะ